ส่วนเรื่องของฟุตซอลที่เตะกันไปเมื่อวันพุธนะครับ
เป็นเกมนัดแรกของเลขที่สองนัดที่สิบสี่ของฤดูกาลเนี่ยมีประเด็นปัญหาเกิดขึ้นนะครับ
กับประตูที่ ดูแล้วเนี่ยบอลมันยังไม่ข้ามเส้นแต่ว่าผู้สินให้ประตู
เนี่ยจังหวะนี้ครับ มองมุมเนี้ย มองยากมองยากไม่ทันนะครับ
ผมว่ามองไม่ทันแล้วมองได้ครั้งเดียวคือผู้เล่นบอกว่าไม่เข้านะครับ
มีผู้ตัดสินผู้ตัดสินที่หนึ่งนะครับคนที่เห็นเสื้อเขียวเนี่ยยืนอยู่อยู่ตรงนั้นเลยนะ
ยืนอยู่แล้วก็คือเห็นจังหวะลูกนี้น่าชัดที่สุดในทุกคน

เดี๋ยวเราลองดูซิว่าทีมงานน่าจะหยุดภาพมาแบบเป็นมุมที่ชัดที่สุดเท่าที่เราจะหาได้นะครับ
แล้วก็ลองดูว่าลูกมันเข้าเต็มใบไหม
กฎต้องข้ามเส้นไปแล้วเต็มใบถึงจะได้ประตูนะครับ
เสมอกัน สาม ประตูต่อ สาม ก็จบครึ่งแรก และสุดท้ายมภาคตะวันออกเฉียงเหนือแพ้ไป สี่ ประตูต่อ
เขาก็บอกว่าจุดเปลี่ยนมันมาจากลูกนี้แหละ
เห็นไหมผู้ตัดสินเสื้อเขียวเห็นอยู่เห็นชัดกว่ากว่าเราคนปัดเองก็จะรู้ว่ามันเข้าเต็มใบหรือเปล่า
แต่ผมว่าสมาธิตอนนั้นไม่ได้มุ่งหรอกว่าบอลมันเข้าไม่เข้าต้องปัดทิ้งออกมาก่อน

เวลาที่เขาที่เขาเพลย์ภาพโกไลน์ดูเขาดูด้านบนสุดนะ
คือเรามองลงมาข้างล่างมันจะเห็นชัดว่าเข้าเต็มใบหรือเปล่า
ว่ามันจะต้องเทียบกับเส้นประตูด้วยว่ามันผ่านไปทางเส้นหรือเปล่า

แต่ประเด็นนี้คือที่เขาตั้งคำถามเนี่ยสโมสรเขาตั้งคำถามคือ
หมอภาคตั้งคำถามว่าว่าให้เข้าเนี่ยคือมั่นใจไหมว่ามันเข้าร้อยเปอร์เซ็นต์
ดังนั้นก็ต้องไปหาคำตอบกันเอานะครับว่าจะเป็นยังไง
ว่าตอนนี้เนี่ยเหมือนกับเขาก็ จะทำหนังสือจำเป็นต้องส่งหนังสือประท้วงไป
ฝ่ายจัดการแข่งขันให้พิจารณาโดยเร็วที่สุดนะครับ
ทีมเราเราใช้งบประมาณเยอะแยะมากเพราะฉะนั้นนี่เรามาเจอเกมแบบนี้นะครับ
มาเจอเกมแบบนี้มันก็ทำให้พวกเรานะครับก็อึ้งไปเหมือนกัน
ซึ่งโดยเฉพาะลูกที่สามเนี่ยซึ่งทำให้เราเสียสมาธิไป
เพราะฉะนั้นนี่ขออนุญาตนะครับนะครับเราต้องทำหนังสือมาอย่างแน่นอนนะครับว่าลูกนั้นเป็นประตูหรือไม่เป็นประตู
แล้วก็ฝากฝ่ายจัดและคณะกรรมการตัดสิน รวบรวมหลักฐานเพื่อที่จะ พิจารณาว่าลูกนั้นเป็นประตูหรือไม่นะครับ
ซึ่งจุดเปลี่ยนก็คือตัวบอกตรงลูกที่สาม
ซึ่งนายสุวิทย์แพงมานะคะผู้จัดการทีมมหาวิทยาลัยมภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็บอกกับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีว่าคำตัดสินที่ออกมาเนี่ยถือว่าเลวร้ายมากๆนะ
เพราะว่านอกจากตัดสินจะผิดพลาดแล้วณตอนที่ไปประท้วงกับคนที่ทำหน้าที่ผู้ตัดสินในเกมคำตอบที่ได้รับกลับมาก็บอกว่าเขียนรายงานไปเลย
วงการที่แบบหลายทีมก็ใช้เงินลงทุนพยายามที่จะทำทีมมา

แล้วสุดท้ายก็เลิกทำทีมไปหรือเปล่า

มันก็ต้องไปชี้แจงกันไปหา
ไปหามุมที่ดีกว่านี้มาหักร้างกับเขา
หรือว่าอย่างที่ทีมงานของมภาคบอกเนี่ยคือต้องมี วี อาร์ ไหมในฟุตซอล
ก็เป็นหนึ่งจุดที่ต้องค้นหาคำตอบกันเพื่อความโปร่งใสนะครับ
เดี๋ยวลองติดตามกันดูว่าบทสรุปจะเป็นยังไง